ดูเหมือนจะ อุ่นร้อนและเย็นก็เป็นเพื่อน อรุณสวัสดิ์ค่ะติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกันนะคะสภาพอากาศยามเช้าวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
อยากให้คุณผู้ชม จับตาดูให้ดีค่ะเพราะว่าช่วงนี้นะคะอากาศภาคเหนืออุณหภูมิจะลดลงอีกแล้ว
ประมาณสักหนึ่งถึงสามองศาเซลเซียสก็ทำให้พ่อแม่พี่น้องภาคเหนือนี่นะคะ
ต้องหนาวทนกันต่อไปอีกนะคะแต่ก็น่าจะเป็นโอกาสดีๆสำหรับใครที่อยากจะไปสัมผัสอากาศหนาวช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชม
แต่อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะได้ดูข้อมูลภาพรวมก่อนนะคะว่าประเทศไทยของเราต้องเผชิญกับสภาวะอากาศแบบไหนอย่างไรกันบ้าง
ตรวจสอบข้อมูลกันหน่อยนะคะจากแผนที่ดาวเทียมนะคะแผนที่ของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะปัจจัยที่ทำให้สภาพอากาศในช่วงนี้เปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนี่นะคะก็มีทั้งคลื่นอากาศในกระแสลมตะวันตกนะคะพัดพาดผ่านมาปกคลุมทั้งภาคเหนือรวมไปถึงมวลอากาศเย็นจากจีนก็แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้นะคะส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวอากาศเย็นอากาศหนาวและยอดดอยยอดภูอากาศหนาวจัดนะคะบางพื้นที่
กันเหมือนกันคุณผู้ชมสังเกตพื้นที่สีฟ้าฟ้าเมื่อสักครู่นี้นะคะจะเห็นว่า
พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมีฝนตกชุกเลยทั้งใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งอันดามัน
สิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องคลื่นลมนั่นเองฝั่งอันดามันดูเหมือนจะเบาบางกว่าฝั่งภาคฝั่งอ่าวไทยนะคะ
ไทยโดยเฉพาะตอนล่างก็คือแถบนครศรีธรรมราชลงไปเนี่ยนะคะก็จะมีคลื่นสูงหน่อย
ยังไงเพิ่มความระมัดระวังนะคะในการที่จะออกเดินเรือติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากัน
แต่ว่าคุณผู้ชมคะช่วงนี้ภาคของภาคเหนือ ภาคเหนือภาคอีสานนะคะอุณหภูมิเฉลี่ยเนี่ยนะคะ
ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ตอนเช้ามีหมอกแล้วก็บางพื้นที่มีฝนด้วย
ขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะมีเมฆเป็นส่วนมากมีฝนตกลงมาประปรายนะคะ
ส่วนภาคใต้ย้ำเตือนกันแบบนี้นะคะเพราะว่าระยะนี้จะมีฝนตกทั้งภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันนะคะ
จะมีคลื่นสูงได้ถึงสามเมตรบริเวณแถบจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปค่ะ
ขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะช่วงนี้ค่ะก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเรื่องของสภาพอากาศด้วยเหมือนกัน
แม้ว่าจะไม่ได้โดนอากาศหนาวเย็นเต็มแต่ว่าก็ส่งผลทำให้ตอนกลางภาคใต้กรุงเทพมหานคร
แล้วก็ปริมณฑลเนี่ยอากาศเย็นบ้างด้วยบางพื้นที่นะคะ
ส่วนใครก็ตามนะคะในช่วงนี้แรงเหลือเกินอยากจะทำมาหากินปลูกพริกไทย
ก็สามารถทำได้เพราะว่าพริกไทยเนี่ยนะคะทนแรงได้เป็นอย่างดี
ใช้น้ำน้อยปลูกทีเดียวเก็บยาวได้สิบปีเลยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยขอให้คนงานกระต่ายน้อยไปพรวนดินก่อนแล้วกันลากันก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
น น้องรักใครอยู่ แม่พ่อก็รู้ว่าน้องรักท่าน ขอบ